ดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่หนองปลือจังหวัดชนบุรีนะครับ
บริเวณถนนเส้นโรงหมูซอยเขาตาโลนะฮะคืนยี่สิบสี่ตุลาคม
ที่มีหนุ่มนักธุรกิจชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งนะครับชื่อว่านายปาร์คจินฮยอง
อายุยี่สิบแปดปีถูกคนแทงจนบาดเจ็บสาหัสสิบเจ็ดแผล
รถจอดอยู่แล้วมี ชาวบ้านที่เป็นคนขับแท็กซี่เขาขับรถผ่านมาเห็นพอดี
เห็นว่าจอดอย่างผิดปกติก็เลยไปดูพบคนเจ็บนะครับก็เลยแจ้งตำรวจนะฮะ
ก็มีมีดเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่มกุญแจรีโมทรถยนต์
แล้วก็มีเงินสดอีกสี่แสนบาทอยู่ที่รถนะครับ ตำรวจสพนปลือ
แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวพัทยาได้สอบปากคำพยานแวดล้อม
ลงพื้นที่หาเบาะแสตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่างแล้ว
ตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับ ชื่อว่านายปาร์คคืนหุย
อายุสามสิบแปดปีเป็นชายชาวเกาหลีใต้ เป็นเพื่อนร่วมชาติกับคนเจ็บ
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานขอสารพัทยาออกหมายจับแล้ว
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธมีด
นี่ฮะ คนร้ายนะฮะที่ก่อเหตุแทงเพื่อนร่วมชาติกันแล้วก็หลบหนีไป
แนวทางการสืบสวนก็คือตำรวจพบว่าก่อนเกิดเหตุ
หนุ่มเกาหลีใต้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาออกมาจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แล้วขับรถไปรับในปาร์คผู้ต้องหาที่พัทยาใต้
ผู้ก่อเหตุเห็นคนเจ็บพกเงินมาเป็นจำนวนมาก
จากนั้นก็เลยเอามีดเนี่ยมาแทงคนเจ็บสิบเจ็ดแผลแทงจนไส้ทะลัก
หยิบเงินสดที่คนเจ็บวางไว้เบาะหลังไปด้วยนะฮะ
คือในรถเนี่ยยังพบว่ามีเงินสดสี่แสนนะ
ทีแรกคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่ประสงค์ต่อทรัพย์
แต่ความจริงแล้วตำรวจบอกว่าที่เบาะหลังเนี่ย
คนเจ็บเขาวางเงินสดไว้เก้าแสน
คนร้ายเนี่ยหยิบเงินสดเก้าแสนไปแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าที่ช่องประตูฝั่งคนขับมีเงินสดอีกสี่แสน
พลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒนะผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวบอกว่า
จากการสอบปากคำคนเจ็บซึ่งพอจะให้การได้บ้างแล้วนะครับ
ยืนยันว่าคนก่อเหตุมีคนเดียวคือในป๊าคืนหุย
สาเหตุก็คือต้องการฆ่าชิงทรัพย์ เพราะว่าเห็นว่าเขาเนี่ยมีเงินสดอยู่ในรถเยอะเขามีอยู่ล้านสาม
พอมีการทำร้ายกันพยายามชิงเงินก็เลยเอาไปได้เก้าแสน
และเชื่อว่าต้องวางแผนมาล่วงหน้าผู้บาดเจ็บกับคนก่อเหตุเพิ่งรู้จักกันได้ สามสี่ เดือนเท่านั้น
ก็พบว่าหนีคดีช่อโกงมาจากเกาหลีใต้นะมาอยู่ที่ไทย
มีคดีทำร้ายร่างกายอีกสามสี่คดีด้วย
เข้าไทยมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ
แล้วก็มาพบกับคนบาดเจ็บนะคนเจ็บเนี่ยที่เป็นนักธุรกิจหนุ่ม
ที่มาอยู่ที่นี่ก็อาศัยความเป็นคนชาติเดียวกันตีสนิท
แล้วก็หลอกเขาให้ขับรถมารับแล้วก็จะฆ่าชิงทรัพย์เขาเลยนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังประสานไปยังพื้นที่ต่าง
เพื่อป้องกันการหลบหนีออกนอกประเทศนะครับ

บางทีคิดว่าเป็นเพื่อนร่วมชาติกันมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง

แล้วคนร้ายเหมือนกับวางแผนเอาไว้เป็นอย่างดี
ตำรวจบอกว่าก่อนที่คนร้ายจะก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ส่งภรรยาของตัวเองให้บินกลับเกาหลีใต้ไปก่อน